แฟนคลับล้นหลามแฟนคลับทั่วประเทศจริง
หลังจากที่มีกระแสดรามงดราม่าอะไรต่างมากวนใจน้องเนาะ
แฟนคลับก็เลยแห่กันมาให้กำลังใจเป็นพิเศษเลยค่ะ

แล้วพอพีพีเนี่ยนะคะเจอความน่ารักของแฟนเข้าไปดูสิ

กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยตั้งแต่ยังไม่สัมภาษณ์คุณผู้ชม

ก็เป็นเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นเนี่ย
งานเขาจะจัด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้คุณผู้ชม
หลังจากนั้นอันนี้ตามข่าวเลยนะ
พร้อมกับแสดงความคิดเห็นไปในทางที่
บูลลี่แหละประมาณนึงบอกว่าเออเห็นภาพชัดเจนแล้ว
นะว่าเทศกาลดนตรีสมัยนี้มันเป็นยังไง
หลังจากนั้นค่ะก็มีสมาชิกในวงแสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับประเด็นนี้ในธรรมนองที่ค่อนข้างเห็นต่างไปในด้านอื่น
แล้วก็มีการพาดพิงไปถึงศิลปินคนอื่นด้วยนะคะ
ก็มีคนพูดถึงประเด็นนี้ร้อนแรงมากในโซเชียล
คุณผู้ชมน่าจะได้ติดตามกันไปแล้วเพราะมันร้อนมาหลายวันแล้ว
แฮชแท็กแบนจิมแอนด์สวิมนั่นเองก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันไปเลยนะ
หลังจากนั้นค่ะก็มีการแถลงการขอโทษจากทางฝั่งคุณเติร์กเขา
แล้วก็มีบทลงโทษทางค่ายด้วยการพักงานวงเขาไปหกเดือน
แล้วก็พักงานคุณเติร์กแบบไม่มีกำหนดนั่นเองนะคะ
นักข่าวก็เลยไปถามพีพีเกี่ยวกับประเด็นนี้
พีพีบอกว่าเอาจริงตื่นเต้นมากที่จะได้ขึ้นเวทีระดับใหญ่ระดับโลกขนาดนี้นะ
ก็ตั้งใจว่าจะทำโชว์ให้ดีที่สุดเลย
ส่วนเรื่องดราม่าต่างที่ได้เห็นมาแล้วได้อ่านผ่านหูผ่านตามาแล้ว

เพราะว่าโพสต์ดังกล่าวกระทบไปถึงคนอื่นด้วย
แล้วระหว่างที่ให้สัมภาษณ์พีพีกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนของน้องกันหน่อยค่ะ
ถ้าเขาจะว่าพีคนเดียวพีพีรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้หนักเท่าที่เขาว่าบิลกิ้นด้วย

พี่รู้สึกว่าคนเบื้องหลังจริงที่เขาทำงาน
คือคนเบื้องหลังจริงที่เขาทำงานกับพีมา
รู้สึกว่าพีไม่อยากให้เขาเสียกำลังใจเลยที่ได้มาทำงานกับพี
แล้วก็พี่รู้สึกว่าทุกคนตั้งใจทุกคน ทำทุกๆอย่างแบบด้วยด้วยความ ด้วยความคิด
ที่ว่าเราอยากจะทำมันให้ดีที่สุดอย่างนี้ครับผม
ท้ายการให้สัมภาษณ์พีพีก็บอกนะคะว่าคงจะเป็นประสบการณ์ในการเล่นโซเชียลของทุกคนแหละ
เมื่อสิ่งที่คุณโพสต์มันเป็นสาธารณะมันมีคนเห็นเยอะ
ก็จะเกิดคำถามถึงความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมขึ้น
ก็น่าจะได้เป็นข้อคิดในการเล่นโซเชียล
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยตัวพีพีเองเขาบอกเขาระมัดระวังเรื่องนี้อยู่แล้ว
แต่เอาเป็นว่าจริงคุณผู้ชมศิลปินไทยได้ไปโชว์ผลงานต่างประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะเราก็ควรสนับสนุนนะ
เพราะว่าล้วนแล้วแต่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศทั้งนั้นเลย
ก็เป็นกำลังใจกับน้องพีพีแล้วก็น้องบิลกิ้นด้วยนะคะ